ดูกันต่อที่ความคืบหน้าเรื่องของการเสียชีวิตของนักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์หรือว่าน้องเมย์ครับ
ประธานคณะกรรมการสอบส่วนเรื่องนี้ก็เตรียมส่งเรื่องของผลการสอบทั้งหมด
ให้กับทางด้านของผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับในสัปดาห์หน้าครับ
พร้อมทั้งปฏิเสธด้วยว่าไม่ทราบผลการสอบสวนของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เรื่องของการถูกทำร้ายที่ครอบครัวนั้นเชื่อแบบนี้ครับ
ผลอากาศเอกชาวรัฐมามรุ่งเรืองรองเสนาธิการทหารในฐานะที่เป็นประธาน
ตั้งแต่ก่อนวันเกิดเหตุจนถึงวันเกิดเหตุคือ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อย
ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับ
ซึ่งได้บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าจะไม่อ้างอิงผลการตรวจสอบของใคร
และไม่ได้หมายถึงจะกล่าวร้ายให้โทษใคร

โดยขณะนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการทำงาน
ซึ่งมีความคืบหน้าไปแล้วร้อยละเจ็ดสิบครับ
เพราะว่าเรื่องนี้ก็มีผู้เกี่ยวข้องค่อนข้างจะมาก
รวมไปถึงเอกสารหลักฐานประกอบจำนวนมากทีเดียว

คณะทำงานคณะกรรมการต้องมาเรียบเรียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้สมบูรณ์ก่อน
ว่าสัปดาห์หน้าจะส่งผลสอบทั้งหมด
ให้กับผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้ครับ